มาดูอุบัติเหตุนี้ครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าไม่ตัดสินแล้วกันว่ารถกู้ภัยคันนี้ผิดหรือเปล่า
คือมันมีกระบะที่พ่อลูกนั่งกันมาสองคน
กำลังจะเลี้ยวเข้าถนนเส้นหลักคุณผู้ชมฮะ
แต่รถกู้ภัยมาอย่างเร็วไม่เปิดสัญญาณขอทางอะไรเลยฮะแล้วก็ชนเต็มๆ
เจ็บเจ็บลูกบอกเลยว่าเจ็บ ลูกบอกพ่อเลยเจ็บเจ็บพ่อเจ็บนะฮะ
น่าจะแรงอยู่เหมือนกันน่ะ ฮะ คือเจ้าของคลิป
แล้วนะเปิดไฟเลี้ยวจะเลี้ยวขวาเข้าถนนหลัก
ชนเต็มเต็มเสียงดังสนั่นเลยเด็กบ่นเจ็บเลยแต่ยังดีครับเด็กเนี่ยอาจจะไม่ได้เจ็บอะไรมาก
ย้อนไปดูซะหน่อยคุณผู้ชมย้อนไปดูซะหน่อยจากกล้องหน้ารถเนี่ยจะเห็นว่ารถกู้ภัยวิ่งมาทางตรงเหมือนเบี่ยงเลนมา
เบี่ยงเลนเพื่อแซงขวามาเหมือนรีบครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ากระบะกู้ภัยเนี่ยมีคนเจ็บคนป่วย
หรือว่ารีบไปจุดเกิดเหตุหรือเปล่า แต่เขาไม่ได้เปิดไฟขอทางอะสิวีวอวีวอนี่ไม่มีเลยนะไม่ได้ยินเลย อืม อืมอืม
คลิปนี้ถูกนำมาเผยแพร่ในเพจโปรดของพี่เบิร์ตนะเฮียขับรถ โอ้ชอบชอบ
ชอบ อ่า ครับเออแต่ไม่ได้ บอกนะเกิดขึ้นที่จังหวัดไหนครับ
แค่เขียนข้อความไว้ว่าสัญญาณเสียงไม่มีใครจะไปตรัสรู้
และกรูก็ไม่ได้มองขวาแล้วจุดนี้
คือเขาก็อาจจะมองมองซ้ายแต่ไม่ได้มองขวามั้ง
แต่ว่ากระบะกู้ภัยเนี่ยก็มาเร็วเหลือเกินนะ
ซึ่งก็มีชาวเน็ตจำนวนมากครับมาแสดงความคิดเห็นในทำนองตำหนิ
พฤติกรรมการขับรถของฝั่งกู้ภัยนะ ที่ไม่มีความระมัดระวัง อ่า
บางคนแซวเลยนี่รถกู้ภัยหรือรถเสี่ยงภัยวะเนี่ย

อย่างไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวต้องดำเนินการสอบประคำทั้งสองฝ่าย

ส่วนใหญ่เราก็จะวิจารณ์นะรถคันอื่นไม่หลบกู้ภัย
แต่รถกู้ภัยเองท่านเองก็ต้องขับให้ปลอดภัยนะ
ไม่ใช่ว่าจะตะบึงห่อไปอย่างเดียวโดยที่คิดว่าคนอื่นเขาจะหลบครับ
กู้ภัยบางคันขับสวนเลนมา

เพราะอย่างนี้ชัดว่าคือท่านมาทางพิเศษ